แสดงว่าคุณก็สองสอเหมือนกันเพราะคุณกำลังสดใสอยู่นะครับ
บางท่านปลูกพืชสวนครัวไว้ในบริเวณบ้านนะคะ
ตื่นเช้าขึ้นมาไปดูหน่อย
อะไรมาทำครัวดีเดี๋ยวนี้หลายบ้านทำแบบนี้นะ
เว้นพื้นที่สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการปลูกพืชผักสวนครัวหลังบ้านของท่านนะครับ
ที่พูดแบบนี้เพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปดูมะเขือ
บางท่านบางหลังอาจจะปลูกไว้อาจจะได้ลูกเล็กหน่อย
แต่ว่าที่จะพาไปดูลูกใหญ่มากนะคะขนาดหนึ่งกิโลกรัม
โห ใหญ่กว่าลูกปกตินี่เอามาเทียบกันเห็น
ใช่ค่ะที่สำคัญนี่ใช้ปุ๋ยอินซีด้วยนะคะ
และตอนนี้ค่ะเจ้าของก็เตรียมส่งมอบเมล็ดพันธุ์ให้กับสถานีพัฒนาที่ดิน

ระหว่างมะเขือพวงมะพร้าวกับมะเขือยักษ์นะคะ
และมะเขือเปราะธรรมดาขนาดนี้แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ
ซึ่งนายสุชาติแสงแก้วอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นชาวตำบลเขาเขนอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่
เกษตรกรดีเด่นด้านหมอดิน
เป็นผู้อนุรักษ์พันธ์มะเขือดังกล่าวไว้
เนื่องจากเป็นพันธุ์พื้นบ้านนั่นเองนะครับ
ปลูกกันมานานและใกล้จะศูนย์พันธุ์ด้วย
ย้ำอีกครั้งชื่อของเขาคือมะเขือพวงมะพร้าว

โดยเริ่มจากการปลูกไม้ดอกไม้ประดับก่อนนะคะ
สำหรับคุณสุชาติแต่ว่ามีประโยชน์น้อย

คุณสุชาติก็เลยตัดสินใจปลูกผักสวนครัวเลย

โดยใช้พื้นที่ หนึ่งไร่เท่านั้นนะคะ

แต่ว่าตอนนั้นผลไม่ใหญ่แบบนี้

ปุ๋ยอินซีผลิตเองนะคะ
วัสดุธรรมชาติแล้วก็ปลอดสารพิษด้วย

หนักกว่าหนึ่งกิโลกรัมด้วย

แต่ละวันขายทั้งมะเขือและผักอื่น
ในไร่นะคะไร่เดียวเท่านั้นนะคะสำหรับ

ขายได้ไม่ต่ำกว่าวันละ

คุณสิริชัยศรีเหนียงนะคะ

ได้นำเมล็ดพันธุ์ที่นายสุชาติเก็บไว้ส่วนหนึ่ง
ส่งมอบให้กับสถานีพัฒนาที่ดิน
นำไปเพาะขยายพันธุ์ต่อไปค่ะ